มาต้องไปหามัน รางวัล มันมีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำที่
แทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ
กับน้องผู้ยากไร้ เป็นทุนในโครงการจิตอาสา
ชื่อว่าซื้อหมวกกันน็อกให้น้อง

ที่มีสร้างประโยชน์ให้กับสังคม

ผมเป็นสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนครับ

พี่ต้องไปคอยจับผู้ร้ายไปคอยสืบสวนอะไรอย่างนี้
แต่พี่ยืนเล่นกีต้าอย่างนี้

ก็อันอันผมจะไปส่วนส่วนมากผมจะไปตอนเลิกงานนะครับตอนเวลาช่วงเว

เขาสนับสนุนด้วยนะเห็นที่พี่บอกใช่ป่ะคะ
เป็นสารวัตร เป็นสารวัตรเลยแหละเป็นสารวัตร
สารวัตรวีระทำมานานหรือยังคะ
คือผมเริ่มทำตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้วครับ

เมื่อก่อนเป็นโครงการเปิดหมวกเพื่อ
เอาเงินไปให้มอบให้กับมูลนิธิต่างพวกเด็ก ได้โอกาสครับ ฮะ ฮะฮะ

เป็นงานการกุศลเนี่ยผมจะผมจะยินดีไปทำให้ครับ
ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยทำอย่างนี้แล้วก็หาเงินไปช่วยตอนที่เนปาลเนปาล ประสบเหตุ แผ่นดินไหว
ตอนที่แผ่นดินไหวที่ประเทศเนปานเนี่ยผม ผมก็เปิดหมวกนะ
แล้วก็นำรายได้ไปให้กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วจากนั้นก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

เขาก็เห็นผมทำความดีเป็นที่ชื่นชมของประชาชน
ขอโทษนะฮะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเราหาได้เท่าไหร่ฮะ

จะไปเปิดหมวกแถวตลาดนัดที่ที่พนมสารคาม

ผมก็จะไปชุดธรรมดาตอนช่วงเย็นๆตลาดนัด

ตอนสมัย สมัยก่อนก่อนที่ไม่ได้ใส่ชุดตำรวจยอดบริจาค

มีอยู่วันหนึ่งที่ได้เยอะสุดได้สามหมื่นบาทครับ

มี เพื่อนๆหรือ ว่าลูกน้องในสังกัดไปอยู่ได้ไหมฮะ โอ้ ย

ที่ที่ร้องให้กับน้องซื้อหมวกกันน็อก
ซื้อหมวกกันน็อกก็เฉลี่ยจะได้วันละประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับ

เพราะฉะนั้นคุณได้ซื้อหมวกกันน็อกไปแล้วกี่ใบ
ตอนนี้ได้หมวกกันน็อกได้มอบไปแล้ว หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งพันสองร้อย
โอ้เยอะนะทำไม ถึงคิดโครงการนี้ขึ้นมา ซื้อหมวกกันน็อกให้ หนึ่งพันสองร้อย ผม ถามอย่างนี้
ก็ท่านตอนที่ผมไปรับรางวัลตำรวจดีเด่นภาคเจ็ด

ท่านให้ผมไปคิดออกไอเดียมาว่า
ให้ผมไปคิดว่าทำอะไรให้ ช่วยใครดี

ทำให้ประชาชนมีความสุขสร้างความสุขให้ประชาชนได้

เปิดหมวกเพื่อซื้อหมวกกันน็อกให้ให้เด็กๆนะครับ ก็นำไป นำโครงการนี้ไปเสนอให้กับท่าน
นอให้กับพลตำรวจตรีสรไกรคุณเพิ่ม เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด สมุทรสาคร อืมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จุดเริ่มต้นที่จริงมันมีโครงการอีกเยอะแยะ ทำไมวันนี้หมวกกันน็อกมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กผู้ยากไร้ยังไง เยอะ มาก เออทำไมต้องต้องต้องซื้อหมวกกันน็อกให้เด็ก

ตำรวจกับประชาชนได้มีความใกล้ชิดกันนะครับ อืม
ชาวบ้านมีความเห็นภาพลักษณ์ดีของตำรวจนะครับ

คือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กเนี่ยก็มักจะให้เด็กซ้อมมอเตอร์ไซค

แล้วบางทีซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยปรากฏไม่ได้มีหมวกกันน็อก

เด็กซ้อนหรือเด็กนั่งหน้าแต่ไม่มีหมวกกันน็อก

ควรจะต้องมีหมวกกันน็อกให้กับเด็กเพื่อเซฟตัวเขา
ครับเพราะผมไปสำรวจดูผมไปยืนดูข้างโรงพัก

เด็กส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยไม่มีหมวกกันน็อกใส่กันเลยว่า

หล่อใจดีแบบนี้มีแฟนหรือยังคะ?

มีลูกยัง มีลูกสาวคนหนึ่ง จะถามเผื่อยูไม่ได้เลยอะ จบเลยอะจะถามเผื่อพี่มดดำเขาบอก

ลูกว่าไงคุณพ่อออกมาเล่นกีต้าทุกวัน

จะมีโครงการอื่นอีกไหมฮะนอกจากโครงการนี้
ผมก็จะแล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์ครับก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่สถานการณ์ครับ
ทุกวันนี้ยังร้องอยู่ ทุกวันนี้ยังร้องอยู่ครับ
ได้วันหนึ่งหมื่นหนึ่ง ทุกวันเลยเหรอ ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ ประมาณ

สารวัตรค่ะสารวัตรมีอะไรจะฝากถึงโครงการที่กำลังทำ
หรือว่าในอนาคตข้างหน้าที่จะทำอีกไหมคะ
ถ้าเห็นโครงการดีของผมแล้วก็อยากจะให้ตำรวจโรงพักอื่น

แล้วก็ประชาชนก็จะรักตำรวจขึ้นมาครับ

อันนี้เป็นตำรวจใจหล่อขึ้นมาจริง
ผมวันนี้ต้องขอบคุณมากนะฮะ

ขอบคุณครับ วีระนุสิน นะครับ ขอบคุณค่ะ

ที่นั่นเลย ก็แล้วแต่จังหวะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะไปก็อาจจะได้เจอครับ โอเค ได้ ต้อง